คุณผู้ชมคะมีคนชอบพูดบอกว่าอายุเป็นเพียงตัวเลข
ในวันเกิดทุกปีเราก็จะพูดแบบนั้น ปลอบใจตัวเองหรือเปล่า
ไม่จริงเรื่องนี้เรื่องจริงให้คลิปนี้เล่าเรื่องค่ะ
โอ้โห สุดยอดเลยยาย เอาไปให้ลูกชายดู

ยังไงคะเฟี้ยวสุด ยายวัยเจ็ดสิบห้าปีนะคุณ
ยายเจ๋งมากค่ะ ใส่เสื้อคอกระเช้าลายดอกสีม่วงแดง
ขับรถพ่วง แกบอก แกขับมา สี่สิบปีแล้วนะ ชอบ ยายอายุ เจ็ด สิบห้า
ชอบชุดปฏิบัติงานมากเลยค่ะ เป็นตัวเอง เป็นตัวของตัวเอง
อายุเยอะแล้วไงก็ใจไหวนี่จะให้ดูมีจังหวะแกปีนขึ้นรถไหมเมื่อกี้
ก็กลับไปดูจังหวะแกปีนขึ้นรถได้ไหม ไม่มีเหรอ เออ
จังหวะแกปีนขึ้นรถคือต้องบอกแข็งแรงจริง
เอาไว้เป็นกำลังใจนะคุณผู้ชมค่ะรู้สึกว่าเออฉันอายุเยอะแล้วเดี๋ยวแข้งขามันจะปวดจะอะไรหรือเปล่า
ถ้าใจว่าไหวมันก็ไหวแต่แต่แบบนี้นะคุณยายต้องดูแลสุขภาพด้วยนะ
อายุเยอะแล้วเนี่ยเวลาขับรถขับราต้องเพิ่มความระมัดระวังเป็นพิเศษ
ฝืนสังขารร่างกายเด็ดขาดค่ะ
โดยเฉพาะเรื่องของการมองเห็นนะคุณยายนะ ขึ้นได้
ดูแลสุขภาพให้ดีจะได้แข็งแรงเหมือนคุณยายค่ะ